ตอนนี้เค้ามิชัยมาแล้วจ้าบสิตามาเราค่ะเอ่นทักคุณมีเรื่องร้อนใจ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

ต่อย ศอก เข่าโอ้โห โอ้ยดูดู

พูดมาเหมือนเล่นเองเลย โอ้ยหนูตอนนี้แค่ขยับก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปหมดแล้ว
จะบอกว่าวันนี้ผู้จำนำของเรา
ลูกชายเขาเป็นสตันแมน เฮ้ย
เออแล้วที่ตกใจคืออะไรรู้ป่ะ อะไร
เป็นสตันท์แมนตั้งแต่แปดขวบ

บ้าบ้าบ้าบ้า ตัวมันไม่จิ๋วเหรอ ตัวจิ๋ว
แต่เผอิญว่าชีวิตน่ะมันไม่ได้ง่ายนะพี่
มันเกิดเรื่องไม่คาดคิดกับครอบครัวเขา ครับ
ครอบครัวเนี่ยแทบล้มทั้งยืนเลยเชื่อไหม
แต่ว่าลูกเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้

เรื่องนี้ชื่อว่าใจลูกไม่ยอมแพ้ ใจแม่ไม่ยอมท้อ
ใจลูกไม่ยอมแพ้ ใจแม่ไม่ยอมท้อ
บอกมา รายชื่อหนอนบ่อนไส้ทั้งหมดอยู่ไหน
กูไม่บอก ต่อให้กูตายกูก็ไม่ยอมบอกมึง
มึงไม่บอกใช่ไหม เออ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มันอยู่ที่โอ้ยมันอยู่ที่โอ้ยมันอยู่ที่โอ้ยมันอยู่ที่

โอ้ยกูจะบอกมึงตั้งแต่หมัดแรกแล้ว

มันอยู่ที่ อย่าไปบอกมันนะ
ไอ้หนูระวัง โอ้ยโอ้ย

เอาเฮ้ย

เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย

โอ้ย
สวยงามไม่รู้ เฮ้ยระวัง
ย อุ้ย เอาไอ้สุดยอดเลยไอ้หนูเอ้ย

Cut Excellent เล่นดีมากเลย

เจ๋งมากเลยมิกกี้ พี่ชอบเล่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรื่องต่อไปยาวเลยนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับทีมงานไปพักได้เดี๋ยวซีนต่อไปเลยไปครับ
เฮ้ยเพชรก็เล่นดีนะเดี๋ยวฉากต่อไปตกตึก

ช่วยกูด้วย เอ้าไม่มีใครช่วยกูหรอก

เงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ

แม่เป็นไรหรือเปล่า
ทำไมหน้าดูเครียด ไม่มีอะไรหรอก

พ่อก็โทรมาบอก ว่าตอนนี้ที่บริษัทพ่อก็มีปัญหา
แล้วพ่อเขาก็เป็นหนี้ตั้งเกือบสิบล้าน เขาเครียดมากเลยนะลูก
แม่ไม่รู้ทำไงดีเหมือนกันน่ะ จริงเหรอแม่
อ้าวมิกกี้มาได้เวลาเข้าฉากต่อแล้วไป
ครับ ไม่เป็นไรนะแม่ ผมเข้าฉากก่อนนะ มาเลยมิกกี้ มาแล้วครับ
เดี๋ยวฉากต่อไปเป็นฉากสำคัญนะครับ ฉากนี้มิกกี้จะต้องโดนพี่ผู้ร้ายหนึ่งเนี่ย

เดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อน พอผมบอกคิวมาเลยนะครับพี่อ้าว
คิวหมัดหนึ่งเลยครับ เปรี้ยงโดนเลยสองตามมาเลยเปรี้ยงสามมาเลยเต็มหน้าเปรี้ยง
ทีนี้เหมือนจะกันได้แต่โดนห้ามาเลยเปี้ยงหกเลยเปี้ยงเต็มเลยนะ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมรู้ไหมรู้ไหมนะโอเคนะ
คนที่สามนี่มาเลยมาเลยคราวนี้พอแป๊บนึงสู้ไม่ได้แล้ว
อันนี้มาสองเลยฮุบฟุบเปรียบเรียงคนนี้มาจับตรงนี้ไว้จับค้ำไว้ก่อนค้ำเลย
สวนกลับไปสวนกลับอุ้ยไอ้คนนี้ตกน้ำเลยโอ้โห
เข้าใจไหมมิกกี้ โอเคถ่ายต่อได้ครับ ครับครับเข้าใจครับ
อืม
เฮ้ย

เจ็บไหมเนี่ยเหมือนโดนต่อยจริงเลยอะ

พักก่อนพักก่อน พักกองครับ

เปล่าเลยแม่ ผมไม่เจ็บตรงไหนเลย
โล่งอกไปที แม่ใจไม่ดีเลย
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นแม่ร้องไห้ แม่เครียดเรื่องหนี้ใช่ไหม
ใช่ลูก เงินเนี่ยตั้งเกือบสิบล้าน
เราจะไปหาจากไหนมาใช้อะแม่ยังไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรนะแม่ ผมจะทำทุกวิถีทาง
เพื่อที่จะหาเงินมาใช้หนี้ให้แม่เอง แม่ไม่ต้องกลัวนะ
ขอบใจมากลูก แม่จะไม่กลัว
แล้วแม่จะต่อสู้ไปกับลูกด้วย
อะไรนะครับคุณแม่ อยากจะเข้าฉากต่อสู้ด้วยเหรอ
ตบมือ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม

พ่อแม่ก็กลัวว่าลูกจะคิดมาก

แต่จริงอยากรู้ซึ่งกันและกัน
แล้วก็พูดซึ่งกันและกันพี่ว่าจะดีกว่าไหม
เนาะตัวน้องเองอะเขาก็พร้อม

มันสร้างพลังของครอบครัวนะฮะ

การ เชิญค่ะ

ตอนนี้นั่งตรงนี้ครบแล้วนะสามคนใช่ไหมคุณแม่สวัสดีเด็กๆกันหน่อยนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องๆลูก
สดีครับ ที่เราเห็นในเรื่องราวนะลูก

งไหมฮะเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นะ

มันคืออะไรวะเบน

ก็เลยต้องเอาบูธตัวจริงไปเล่นเป็นตัวเอง
ก็คือเป็นขาของน้องมิกกี้จริงๆ
ต้องบอกว่า เล่นเป็น stand-in เนี่ย

เดี๋ยวนะแม่แปดขวบเนี่ยเป็นสตันแปลว่าก่อนแปดเนี่ย

พอเห็นแววปุ๊บก็หาโรงเรียนที่แบบ
สอนการต่อสู้แล้วก็เป็นด้านนี้โดยเฉพาะ

ใช่ค่ะก็ตอนนี้เป็นสิบเอ็ดแชมป์ประเทศไทย
ของกีฬาการต่อสู้ สุดยอด

ยมสองสมัยครับ แล้วก็ แชมป์ประเทศไทยคาราเต้โดสามสมัยครับ แล้วก็อะไรอีกลูก
แชมป์ประเทศไทยฮับกิโดครับสามสมัย

แชมป์ประเทศไทยสามสมัยพร้อมรางวัลนี้ก็ยอดเยี่ยมสองสมัยครับ โอ้
วงวีนัมนี่คือล่าสุดเลยป่ะลูก ใช่ครับ
ทีมชาตินะคุณนะโววินัมนะฮะ
คือจะบอกว่าโววินัมเนี่ย ประเทศไทยไม่มีสอนมันเป็น

กีฬาโววินัมเนี่ยนะครับเป็นศิลปะการต่อ
สู้ป้องกันตัวจากเวียดนามนะครับ
โววีนัมเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ฝึกฝน
โดยทั้งที่มีอาวุธและไม่มีอาวุธ

หนูตั้งใจมากเลยใช่ไหมลูก
ในตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงตั้งใจ

มันมันมีแรงบันดาลใจอะไรลูก
แบบได้แข่งซีเกมตั้งแต่

เพื่อแบบให้ได้ให้ได้เหรียญทองครับ

เห็นว่าคุณแม่เนี่ยรับโทรศัพท์จากคุณพ่อ

แม่เป็นอะไรเราก็ไม่ไม่กล้าบอกเนาะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาไง

อ๋อแม่ยังไม่ได้บอกทันทีถูกไหม ใช่ค่ะถูกต้อง
สิบขวบมันก็ไม่ควรที่จะรับรู้

ก็คุณพ่อเปิดบริษัท

ก็ให้เพื่อนจัดการให้หมดเลย

เขาจ่ายเงินเพื่อนแล้วแต่เพื่อนไม่จ่ายเงินเราพอ

แล้วมันไม่ใช่ก้อนเล็กนะ

ล้มค่ะ ล้ม คลืนลงมาเลยไม่ทันตั้งตัว
เราตัดสินใจบอกความจริงกับลูก

แล้วก็พอตัดสินใจบอกลูกวันนั้น

ไม่มีที่สมบัติที่เราจะต่อยอดละ

ก็ขายรถคันสุดท้ายที่เราใช้อยู่

หารถมือสองซื้อมาสมมุติว่าซื้อมา
แสนแปด แม่ขายไปแสนเก้า ใช่ ใช่ค่ะ

ก็แบบช่วยแม่หาเงินไปแบบไป

เรียกว่าช่วยคุณแม่หาเงินเพิ่ม
ไปทำงานเพิ่มไปเป็นสตันเพิ่มใช่
อันนี้ก็คือโววินัม มันมีเงินรางวัล ที่มันก็ก็เป็นเป้าหมาย ใช่ค่ะ ใช่

ได้เงินจากการแข่งแล้วก็แบบมีแบบสปอนเซอร์เข้ามาอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็จะมีอะไรต่อต่อต่อต่อ ตามมาอีกแหละแต่เผอิญว่าวันนั้นมันไม่ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่ามันเป็นกีฬาประจำชาติเขาอะ แล้วเราอะเพิ่งจะ เข้าไปใช่ไหมแม่ เรายังค่อนข้างใหม่มากกับกีฬาอันนี้ ใช่ ครับ ไม่ ใช่ค่ะ
แล้วเข้าไปสู้เจ้าของประเทศเขาก็จะค่อนข้างยาก
ลงมาฟิลนั้นคือแม่ยืนอยู่ข้างบนแล้วร้องไห้

เขากลับมาเขาบอกว่าเขาแม่สามแสนเลยนะช่วยแม่ได้เยอะเลยนะ ค่ะ
คือฟังอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับน้องเขาก็
พยายามหาวิธีช่วยคุณ แม่ทุกทาง พยายาม พยายาม

ก็คือหมายความว่าเขาไปเป็นสตันท์ให้ต่างชาติเหรอ จริงๆ
จริงเขาอยากเป็นแบบนักแสดงแอคชั่นคิวบู๊แบบ
เหมือนแบบพี่จาเหมือนเฉินหลง

มันเป็นไปได้นะแม่เพราะว่าเขาทักษะคือแบบแน่นสุดๆเล
หมูป่าก็ไปเล่นกับเขาด้วยโอ้ยลูก

ชื่น ใจจัง เลยอะ ค่าตัวมา
พี่ได้ยินอย่างนี้นะขนาดเป็นลูกของเขา
แต่เราแอบอมยิ้มแล้วก็ยิ้มดีใจภูมิใจไปยังไงก็ไม่รู้เนาะ ใช่

และที่แม่เล็กมาในรายการของเราในวันนี้นะครับ

เพราะว่าแพงมากบางอย่างคือเราเราไม่มีปัญญาเนาะ
บางอย่างก็ก็ โอเคพอ รับไหว มือสองอย่าง เช่นอย่างเช่นอะไรแม่
ล่าสุดไปเล่นดาบสากล

เข้าไปถึงถ้ารวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จตกเกือบสี่หมื่น

อุปกรณ์การกีฬานั่นเองนะครับที่แม่อยากจะได้

ของที่แม่เล็กเอามาจำนำกับทางรายการคือ
ตุ๊กตาที่ระลึกจากกีฬาซีเกมอะค่ะ
และนี่ก็คือ ตุ๊กตาล้มลุกรูปมัสคอต

ที่น้องมิกกี้ซื้อมาฝากจากเวียดนามโดยเฉพาะเลยนะครับ
ความสูงประมาณ สิบห้า เซนติเมตร
และอยู่ในสภาพเยี่ยม เพราะเก็บรักษาเป็นอย่างดี
แต่เห็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ

เพราะตุ๊กตาตัวนี้อัดแน่นไปด้วยเรื่องราว
ที่จะทำให้คุณอบอุ่นหัวใจ
เราไปฟังจากปากน้องกันเลยครับ

แล้วก็เป็น เป็นตุ๊กตาสัญญาว่าปีหน้า

อุ้ยลูกโถ พ่อคุณ เป็นกำลังใจเนาะ

ของจริงมันจะเป็นแบบตุ๊กตาเลยครับนิ่มๆดี

ใช่ครับเพราะว่าผมเอาซื้อตัวนี้มา
เพราะว่ารอบหน้าผมจะไปเอาที่เป็นของจริงมา เขาบอก

พี่เบ้นน่ะภูมิใจกับตุ๊กตาตัวนี้แทนแม่นะ

ซื้อมาเนี่ยราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แพงเท่าไหร่หรอก
แต่เขาอะซื้อมาด้วยความหมายจริงๆ
เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าราคามหาชนของตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย

ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักดีผมจะเก็บเอาไว้ที่บ้าน

เป็นตุ๊กตาซีเกมครับ ตัวนี้ผมให้ หนึ่งพัน บาทครับ

ตุ๊กตาซีเกมตัวนี้เป็นสินค้า จากต่างประเทศนะคะ
ให้ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ที่บ้านเราก็สะสมตุ๊กตาซีเกมเหมือนกันค่ะ
ให้ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ให้ราคามาจากเวียดนาม เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับผม

เราได้ยินแล้วราคาแล้วเราปลื้มใจอะพี่เอ

ปกตินะจากราคาซื้อมานะ
ราคาจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยอะ

ราคามหาชนของตุ๊กตาตัวนี้นะคะ

ถูกแล้วที่แม่ตอบคำนี้ออกมา

มันเป็นตัวแทนคำขอโทษบนคราบน้ำตาของความผิดหวัง
และยังเป็นพลังเพื่อแทนคำสัญญาของน้องมิกกี้ที่มีต่อคุณแม่
มีคุณค่าทางใจสักขนาดนี้นะครับ
บอกเลยว่าพันสองฉันก็ไม่ให้

เพราะฉะนั้นเชิญคุณแม่ประจำที่ครับ
ตุ๊กตาตัวนี้นะครับคือตุ๊กตาแห่งความภาคภูมิใจนะฮะ
และความทรงจำที่มีคุณค่าที่สุดของครอบครัวเขา
เพราะฉะนั้นราคาจำนำในวันนี้

ราคามหาชนคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
เราจะให้ราคานั้นไม่ได้

มันมีคุณค่ามากๆราคาอยู่ที่เท่า

อายนั่นแฟน

บาท เห็นราคานี้แล้วเป็นยังไงบ้างแม่ โอ้ย

เพราะดูคลิปแบบก่อนหน้านี้มาก็แบบว่าไม่ถึงนะ

ถ้าอย่างนั้นขอเชิญจำนำครับ

และตอนนี้นะคะขอมอบเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย

ถ้าจำนำแล้วต้องต้องมีการไถ่คืน
แต่ว่าเรายังไม่อยากไถ่อะสิ
ตั้งแต่มาเนี่ยเราได้ยินว่าน้องเขาทำอันนั้นอันนี้
แต่ยังไม่เห็นเลยว่าเขาทำได้จริงหรือเปล่า

ครับ มันเป็นโชว์อะไรลูกวันนี้มีโชว์อะไรมา
เป็นโชว์คิวบูครับ

เฮ้ย เฮ้ย โอ้

โอ้โฮ

ย

เคยอาศัยอยู่สถานที่ใดในเยาวราช เป็นที่มาของเฉินหลง

ใช่ แล้วเขาก็มาหลงอยู่ที่เยาวราช กลับเข้าสู่
ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำใน

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
ตอนนี้ก็คือผู้จำนำของเรานะฮะ

ก็ได้นำตุ๊กตาซีเกมนี้มาจำนำกับทางรายการ
และตอนนี้มีเงินจำนำอยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ

รู้ไหมครับว่าลูกของเราเขามีไอดอลนะ

เป็นพี่จากับเฉินหลงค่ะ
อย่างคุณเฉินหลงอะเขารำมวยจีนเป็นด้วยใช่ไหม?

เคยรู้ไหมว่าเขาเคยอยู่ที่เมืองไทย

เขาเคยอยู่อยู่แถวเยาวราชของเราเนี่ยตั้งแต่เก้าขวบเนี่ย อืม

แล้วเขาก็มาหลงอยู่ที่เยาวราช
อันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาไม่ได้หลงได้อะไรหรอก

จีน เออแซ่เฉินแซ่เฉิน ชื่อว่าอาหลง

คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า

เฉินหลงเคยอาศัยอยู่สถานที่ใดในเยาวราช

สอง โรงทาน เออ

ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นน่ะเฉินหลงนะ
เก้าขวบนะ ไอ้ตัวเล็กเนี่ยยังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ทำไมคิดว่า
งิ้ว อะ เพราะว่า เฉินหลงตีลังกาเก่งครับน่าจะเป็นโรงงิ้ว

เขามีการแสดงด้วยอะค่ะเล่นงิ้วอะไรอย่างเงี้ย

อยู่ไม่ได้ใช่ค่ะมันมัน
อยู่ไม่ได้เหรอมัน เป็นโต๊ะใช่โรงทานที่คือเราให้อาหาร

อ่าแม่ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่งโรงงิ้วค่ะ

ถูก

ไหม ถ้าถูกข้อนี้ก็ได้ไปก่อน ห้าพัน บาทเลยนะคะ เออต้อง
ลูกบอกต้องถูกถูก ถู

มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว

เคยอาศัยอยู่หลังโรงงิ้วเก่าย่านเยาวราช

แสดงงิ้วเล็กน้อยเป็นบางครั้งนะฮะ
แล้วก็ได้เรียนมวยไทยกับคุณลุงสูงอายุท่านหนึ่งด้วย
ทำให้เฉินหลงเนี่ยมีความผูกพันกับคนไทยมาก
เอาละตอบหนึ่งข้อ
ถูกไปเลยนะคะหนึ่งข้อรับไปเลย ห้าพันบา ขอบคุณค่ะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองเลยครับ

น้องเบ้นทราบไหมว่าตุ๊กตาซีเกมตัวนี้

ตัวนี้อะ หนูว่าเป็นแพะเหมือนแพะ
เนี่ยเขามีเขาสองอันอย่างเงี้ย
กวางไหมอะ หนู ไม่กวางหรอก

เอา เราก็ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ครับ
เอาละ เป็นสัตว์ประจำชาติเขา มันคือ ตัวซาวลาครับ
ซึ่งคือสัญลักษณ์นำโชคในซีเกมที่เวียดนาม
นี่ตัวจริงของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้
นี่แล้วที่มันเก๋มากๆคือตอนเนี้ย

อุ้ยไม่มีใครเล่นกับฉันเลย

อ๋อ หม้อหน้ามันมีลาย ใช่ไหม
ไม่ใช่ไลน์ที่ส่งกันในโทรศัพท์ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เออโอ้ยแหมมันทันสมัย
ตัวนี้มันหายากมากนะพี่

เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วว่องวัย
เหมาะที่จะเป็นตัวแทนในการทำกิจกรรมกีฬา
มันก็เหมือนสัตว์ประจำชาติเขาเหมือนกันเนาะเบ้นเนาะ
ใช่ ใช่ นะครับ อะเข้าสู่คำถามไถ่ของ

ซาวลาเป็นสัตว์ที่มีฉายาว่าอะไร
ยูนิคอนแห่งเอเชีย
นักร้องเสียงสูงจากป่าลึก ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นแห่งเอเชีย ต้องนักร้องเสียงสูงแสดงว่าเสียงร้องเขาจะต้อง
สียงเขาเลยนะ เออว่าเขาจะร้องโม โอ้โหอะไรเราก็ไม่รู้ โอ้ แต่ถ้ายูนิคอร์นเนี่ย ข้างหน้าใช่ไหม ตรงกลางมีเขา คือมัน
ยูนิคอร์นมันน่า จะเป็น เป็นเป็นม้า มันก็ไม่เหมือนเนาะ แต่นี่เขามีสองเอาสามคนปรึกษากันสิลูกเอาใครใครหนึ่งยกมือใครเอาหนึ่งยกมือเจ้าแม่ สามเสียงเลยแม่คะ
ถ้าข้อนี้แม่ตอบถูกนะเจ้าตัวเนี้ยจะกลับไปอยู่กับแม่เลยนะ

ข้อหนึ่งยูนิคอร์นแห่งเอเชียค่ะ

ข้อหนึ่งยูนิคอร์นแห่งเอเชียค่ะ

จะเป็นยูนิคอร์นหรือจะเป็นนักร้อง
ทั้งพิธีกรและผู้จำนำของเรา

และเคยได้ยินเสียงมันมาก่อนอย่างแน่นอน

จะไถ่ของจำนำสำเร็จทันที

จะได้กลับบ้านเลยหรือไม่
มาลุ้นกันครับ

เย่
นี่ฉายายูนิคอนแห่งเอเชียนะครับ

ก็เนื่องจากว่ามันเป็นสัตว์ที่มีเขาสวยงาม
ที่หาตัวจับยากมาก

หายากมากๆแต่ยังมีอยู่นะคะ

โอ้โห ซาวลาเพิ่งถูกค้นพบนะฮะ อืม
ในห่วงเวลาห้าสิบปีที่ผ่านมานี่เองนะ

ป่าทึบชายแดนลาวกับเวียดนามเท่านั้น
อ่าเพราะฉะนั้นทั่วโลกนี่คือจะหายากมากๆ
เขาก็เลยชื่อว่ายูนิคอร์นแห่งเอเชียนั่นเอง
แทบจะเป็นตำนานไปแล้ว นะคะ จ้ะ

หมื่น บาท ขอบคุณค่ะ

ไถ่ของสำเร็จ
ดีด้วยนะถ่ายของไปที่สำเร็จแล้วนะครับ
รอยยิ้มไปใหญ่เลยนี่แหละเขาบอกว่าเนี้ยยังมีลูกดีด้วยนะน้องเบ้นเนอะ
เชื่อจริงนะว่าเขาเกิดมาค้ำมาคูณครอบครัวนะ
พร้อมที่จะช่วยเหลือครอบครัวจริงนะสามคน

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามครับ

ที่บ้านมีของศักดิ์สิทธิ์ไว้บูชาบ้างไหม?

แล้วเชื่อเรื่องของ จีนไหมคะคุณแม่? แต่อย่างคน จีน

ปีเสียเนี่ยก็คือสัตว์มงคลโบราณของชาวจีนนะครับ
รูปร่างจะมีลักษณะเป็น

มังกรสิงโตควางนกและปลานะครับ
เราก็จะบูชาเพื่อขอโชคลาบเงินทอง
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ แต่เขามีข้อห้ามนะคุณ ค่ะ
บูชาให้ถูกทิศถูกทาง
อ่า ถ้าทำไม่ถูกไม่ต้อง
เงินทองก็ออกนอกบ้านไปหมด
มันเข้ากับคำถามข้อนี้เลยครับคุณแม่ครับ
คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ห้ามลูกที่จุดไหนของปี่เสีย
เพราะจะทำให้เงินทองลั่วไหล

สอง ท้อง
ตอบว่า ปากครับ ปากครับ

ลูบที่ท้องแต่ว่าห้ามลูบที่ปากครับ

มีคนเคยบอกเราใช่ไหม ให้อาบน้ำด้วย ใช่ครับ ให้อาบน้ำด้วย ใช่
อนี่เขาบูชาจริงนะ แต่ถูกกระเป๋าอะ นะ
รู้ดิ เอ้าแม่ตอบยังอะ
ขอตอบค่ะ หนึ่งปากค่ะ ค่ะ
แม่ตอบมาแล้วนะคะว่าข้อหนึ่งปากค่ะ

ข้อนี้เข้าทางหนุ่มๆเขาเลยล่ะครับ
เสียงถึงได้เป็นเอกฉันท์ซะแบบนี้
ปีเสียจะนำโชคลาภมาให้กับคุณแม่
มาฟังเฉลยกันครับ

นี่บ้านนี้เขาน่ารักจังเลยอะดูดิ
บูชาปีเสียนะครับมีข้อห้ามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่ได้ไปบางทีรู้เท่าไม่ถึงการ

การห้ามลูบปากปี่เซียะ
เพราะจะทำให้เงินทองเนี่ยรั่วไหล
นี่ไงถูกเป๊ะเลย เด็ก ใช่

ว่าปากถูกต้องเลยนะ แม่นะ ใช่ ค่ะ
ตอบมา สาม ข้อนะคะ ถูก สาม ข้อ
รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งมาก

นี่มันมีรอยยิ้มแบบนี้นะเข้า
คำถามไถ่ของข้อที่สี่ครับ

แม่ครับแม่เป็นคนจังหวัดสมุทรประการเนอะ

มีห่มผ้าพระสมุทรเจดีย์

อันนี้อันนี้ คือพระสมุทรเจดีย์นะครับ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันสูงมากเขาเขาทำยังไงอะพี่เวลาเขาปีนหรอก

วินาทีการปีนขึ้นไปห่มผ้ารอบองค์พระสมุทรเจดีแบบนี้นะครับ
เพราะว่าความสูงของเขาไม่ธรรมดาเลยนะคุณผู้ชม

โอ้โห สูงนะ

บอกแล้วว่าจะต้องเป็นคนในตระกูลรุ่งแจ้ง

มันมีที่มาที่ไปล่ะสิ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
ผู้ที่ขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดี
จะต้องเป็นคนตระกูลรุ่งแจ้งเพราะเหตุใด
โอ้โห
ข้อหนึ่งนามสกุลเป็นสิริมงคล
ข้อสองเป็นคนแรกที่กล้าปีน

รุ่งแจ้งคือนามสกุลก็เป็นสิริมงคลเนาะ
แต่ก็ไม่น่าเป็นเหตุที่ที่จะทำให้ หนึ่ง
มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปได้ได้ทุกปี
เพราะส่วนมากนามสกุลทุกคนก็สิริมงคลหมด
ถ้าถ้าจะขึ้นไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตระกูลเนี้ย
คนแรกที่เคยปีนเพราะมีความกล้าหาญตั้งแต่ต้นตระกูลมา
อ้าวแต่แม่เขาวิเคราะห์มาแบบ ชัดเจน นะ เนาะ แม่ว่า เออ
เพราะนามสกุลก็มีอีกหลายนามสกุลที่ที่สิริมงคล

คุณแม่ตอบมาแล้วนะคะ ข้อสองนะคะ
เป็นคนแรกที่กล้าปีนค่ะ
และนี่คือคำตอบที่
เจดีสูงตั้งเกือบสี่สิบเมตร
ไม่ใช่ใครจะขึ้นไปปีนกันได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
คุณแม่ของเราก็เลยวัดใจกับคำตอบที่ว่า
เป็นคนแรกที่กล้าปีน
เพื่อเดิมพันกับเงิน สองหมื่น บาท
แต่จะถูกต้องหรือไม่ต้องมาลุ้นกันละครับ
ถูกครับ

แต่เดิมเนี่ยการขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีเนี่ยนะครับ

แต่ต่อมาเมื่อมีการบูรณะองค์เจดีใหม่เนี่ย
ให้สูงและใหญ่ขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่

สุดท้ายเมื่อเห็นว่าไม่มีใครกล้าอาสา
ในรอดรุ่งแจ้งพนักงานในโรงน้ำชา
อาสาบอกขึ้นเองจนงานลุล่วงไปได้
หลังจากนั้นนะคะนายรอดก็ฝึกฝนคนในครอบครัว
ให้เป็นผู้ปีนขึ้นไปห่มผ้า
แล้วทุกครั้งสำเร็จทุกครั้ง

จนตระกูลรุ่งแจ้งเนี่ยนะคะ
ได้รับการยกย่องให้ทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้

ก็ยังทำหน้าที่นี้เนี่ยมาถึงรุ่นที่ห้าแล้ว

ข้อแม่ แม่รับไปเลยสองหมื่นบาท โอ้ย

เพราะว่าช่วงหน้าในช่วงตั๋วจำนำโชค
ถ้าแม่ทำสำเร็จในเกมนั้นนะแม่นะ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ

มาแล้ว

มาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถึงช่วงท้ายของรายการเกมรับจำนำนะครับ
ในช่วงตัวจำนำโชค
ตัวใบนี้แหละที่จะพาครอบครัวไปได้เงินอีกเยอะแยะมาก

ช่วงที่แล้วคุณแม่สะสมเงินไปได้ สองหมื่น บาท

ช่วงนี้นะคุณแม่ถ้าเล่นเกมสำเร็จ

สี่หมื่น บาท ซึ่งจะบอกว่าเกมมันไม่ยากหรอกพี่เอแม่
ไม่ยากสมาธิดีๆอย่าตื่นเต้น

ได้ หมายถึงว่าเกมมันเกี่ยวกับลูกปิงปองเหรอคะ?

อ่าแม่อย่าพึ่งตื่นเต้น
เพราะว่ารายการเราอะใจดีมาก ค่ะ

เออ เราไปดูกันนะคะ เชิญค่ะ
และตั๋วจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
กระเทาะเตาะแก้ว

พร้อมลูกปิงปองที่นับกันไม่หวาดไม่ไหว
ผู้จำนำจะต้องหยิบแก้วและวิ่งไปในจุดที่กำหนด
พร้อมเด้งลูกปิงปองกับพื้นให้ลงแก้ว

เราเบิ้ลเงินรางวัลให้ไปเลยครับ
ได้ฟังกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ให้สมาธิดีเท่านั้นเอง

ที่นู่นจ้ะนะฮะ

เอาใหม่แม่เอาใหม่ ใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็น โอเค สองนี่นะ ทั้งหมดแปดเหรอ สอง แล้ว
แป๊บเดียว

อ๊บ
ตอนก่อนเอง

เชียร์แม่
สามสิบสามเลยครึ่งทางแล้ว

เดี๋ยวลูกตัวเล็ก
องมา อีกนิดนึง เย้ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายสุดท้าย อีกนิดนึง

เออแพ้สู้สู้

สู้สู้

ทำได้แต่เวลาหนึ่งร้อยวินาทีต้องไม่เกินนี่นะครับ
มาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

แม่ แม่ หายเหนื่อยหรือยัง

เพราะว่าเงิน สี่หมื่น บาทรออยู่
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
แม่เล็กจะได้ทุนไปซื้ออุปกรณ์ฝึกซ้อม
เพื่อเติมเต็มความฝันให้กับเด็กๆได้หรือไม่
มาเอาใจช่วยกันครับ
ได้ครับ

พอบอกได้ปุ๊บตัวอะไรวิ่งกันเต็มเวทีเลยอะ

ก็ได้ไงแต่เวลาล่ะขอดูซิเวลาน่ะ เออ
แปดสิบเจ็ด วินาที
สรุปเลยนะคะวันนี้นะคะ
แม่นะทำสำเร็จนะคะ
รับเงินจาก สองหมื่น เพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาท

เป็น สี่หมื่นหกพัน บาท และที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะพี่เอ
ถ่ของสำเร็จ

ครึ่งแสนนะ เกือบ ครึ่งแสนนะ เออ เต็มเต็มเลย แม่จะเอาเงินไป้ ทำอะไรนะ สี่หมื่นหกอะ วันนี้ เต็มเต็มเลยอะ โอ ได้ ต่อยอด
อุปกรณ์เขาล้วนๆจริงๆค่ะ จ้ะ

เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะครับ
แล้วก็แม่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับลูกแบบนี้ครับ
เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักมากจริงก็คืออีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างเลยนะ
และผมเชื่อครับว่าอนาคตเด็กทั้งสามคนนี่แหละ

วันนี้ขอบคุณนะครอบครัวของแม่เล็กและเด็กทั้งสอง

ขอบคุณครับแม่ไปนั่งพักก่อน

เราก็อยากจะแจกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเหมือนเช่นเคยนะคะ

ใครจะมีรอยยิ้มให้กับเราบ้างนะคะ
ในช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านค่ะ
ชาวจำนำที่รายการไปถ่ายของให้ในวันนี้คือ
คุณป้าลาวัลจากกรุงเทพมหานครครับ
คุณป้าได้ส่งจดหมายเข้ามาเล่าให้ทีมงานฟังว่า
ได้นำแหวนไปจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
เพื่อเอาเงินไปรักษาโรคจอประสาทตาเสื่อม
ถึงจะเจ็บป่วย แต่คุณป้าก็ยังคงสู้ชีวิต
ขายดอกไม้เลี้ยงดูตัวเอง
สู้ชีวิตแบบนี้ รายการขอไถ่ของให้ไปเลยครับ
และถ้าใครเจอคุณป้าลาวัล
ฝากช่วยอุดหนุนคุณป้าแกด้วยนะครับ

หากอยากให้เราไถ่ของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับ

อย่าลืมนะฮะรายการเกมรับจำนำของเรา

คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้
แล้วก็รับเงินจำนำในราคาพิเศษแบบนี้ได้เสมอเลยครับ
พบกับเราได้ใหม่นะคะ เกมรับจำนำ

เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เบนซ์กับพี่เอพร้อมต้อนรับเสมอค่ะ
แต่วันนี้นะครับเวลาหมดหมดเวลาลงแล้วจริง
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ
มาดูซิว่าผู้จำนำของเราจะเป็นใครจังหวัดอะไรนะครับติดตามด้วย
นักฟุตบอลที่บ้านบอกว่าไม่ต้องเป็นแล้วนะนักฟุตบอลไปขายวุ้นแท

ใช่ครับ เฮ้ยหน้าที่พิธีกร
ความหอมของกะทิเรารู้ถึงความสดของเขา
หมดเวลาแล้วไปไปทำหน้าที่ต่อวางก่อน
รกปอยเปตร้อยแสนชาติหมื่นพัน
สิ่งที่เบิร์ตจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ

เริ่มครับ เออเอานั่งเร็วเร็วนั่งเร็วเร็วเฮ้ย เร็วเร็ว